ก็สะท้อนให้เห็นถึงภูมิทัศน์ทางการเมืองของฟิลิปปินส์

เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดครับว่าผลในครั้งนี้
ได้แสดงถึงภูมิทัศน์ทางการเมืองของฟิลิปปินส

อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของประเทศฟิลิปปินส์โดยผลการเลือกตั้ง
เราก็จะแบ่งเป็นสีแดงก็เป็นพื้นที่ที่ดูเตอร์เต้ได้รับชัยชนะนะครับ
แล้วก็โรซาสสีเหลืองแล้วก็เกรสโปสีฟ้า
แล้วก็บีนายนั้นก็คือสีส้ม
เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ที่ดูเตอร์เต้ได้รับชัยชนะร้อยละ

นี่ก็คือเป็นพื้นที่ที่นายดูเตอร์เต้ได้รับชัยชนะ
จะเห็นได้ว่าชัยชนะที่นายดูเตอร์เต้ได้นั้น
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่บริเวณทางใต้ของฟิลิปปินส์
ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองดาวาวนะครับ
ซึ่งนายดูเตอร์เต้นั้นก็เป็นนายกเทศมนตรีอยู่หลายสมัยด้วยกัน
แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือในบริเวณนี้นะครับ

เขาก็ได้รับการสนับสนุนจากคนในกรุงมณิลา

นโยบายในเรื่องของการที่ต้องการจะปราบปรามอาทยากรรม
ซึ่งจำนวนอาชญากรรมในกรุงมะนิลาตอนนี้ก็เพิ่มจำนวนขึ้น

อยากจะเห็นกรุงมณิลาเป็นเหมือนอย่างเมืองดาวาวนะครับ
ไปดูอีกพื้นที่ที่น่าสนใจของสองคนนี้ครับ
นั่นก็คือมาโรซาซึ่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
แล้วก็เกรสโบซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา
สองคนนี้นะครับทำงานใกล้ชิดกับประธานาธิบดีคนปัจจุบัน
นั่นก็คือนายเบนิกโนอาควิโนนะครับ
แต่ว่านายโรซาสนั้นได้รับการสนับสนุน
จากประธานาธิบดีคนปัจจุบัน

ว่าที่ฐานเสียงของคนทั้งสองนั้น
จะอยู่ในพื้นที่ที่ประธานาธิบดีอาควีโน่นั้น

แต่ถ้าเกิดไปดูตัวเลขที่ทั้งสองคนได้รับชัยชนะ

ถ้ารวมกันแล้วก็จะได้ประมาณร้อยละ

ก็จะสามารถเอาชนะนายดูเตอร์เต้ได้
ดังนั้นนักวิเคราะห์จึงมองนะครับว่า
การที่สองคนนี้มาลงสมัครในเวลาเดียวกัน
ก็ถือว่าเป็นการตัดคะแนนซึ่งกันและกัน

ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ
ไปดูอีกคนหนึ่งคนสุดท้ายคนนี้ก็คือนายบินาย

นายบีนายคนนี้ได้ลงชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีคู่กับนายโจเซฟเอสตราดานะครับ
ซึ่งฐานเสียงของนายโจเซฟเอสตราดาก็อยู่ทางตอนเหนือของเกาะลูซอน
เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจครับที่นายบีนายสามารถมีชัยชนะ
ที่บริเวณตอนเหนือของเกาะลูซอนเพราะว่าเป็นฐานเสียงที่มั่นคงของโจเซฟเอสตราดานั่นเองครับ
เพราะฉะนั้น ผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่านอกจากภาพลักษณ์นโยบาย
ที่จะต้องมีความโดดเด่นของบรรดาผู้สมัครต่างแล้วนะครับ
ในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นทายาทในตระกูลนักการเมืองเก่า
ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของนักการเมืองฟิลิปปินส์
รวมไปถึงการที่จะมีสายสัมพันธ์กับบรรดานักการเมืองที่มีอิทธิพล
แล้วก็เป็นที่รู้จักของคนฟิลิปปินส์ทั้งประเทศ
ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้บรรดานักการเมืองได้ขึ้นไปสู่จุดสูงสุด
แล้วก็นี่ก็คือเป็นภูมิทัศน์ทั้งหมดของการเมืองในฟิลิปปินส์ครับ